แม้อินโดนีเซียจะต้องเผชิญเหตุก่อการร้ายตั้งแต่ต้นปีนะครับ
แต่รัฐบาลอินโดนีเซียก็ยังคงเชื่อมั่นว่าปีนี้
จำนวนนักท่องเที่ยวจะยังเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีก่อน
โดยตั้งเป้าไว้ที่ สิบสอง ล้านคนครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอินโดนีเซีย
ก็คงจะหนีไม่พ้นเกาะบาหลีนะครับ
ที่สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าภาครัฐปีละมหาศาล
ขณะเดียวกันก็ยังสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
และสายตาที่ขมึงตึงของนางรำ
เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการแสดงแบบบาหลี
คนทั่วโลกต้องมาชมสักครั้ง
เมื่อมาถึงประเทศอินโดนีเซีย

ก็ไม่ต่างจากการแสดงชุดอื่น
ที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดความเชื่อของชาวบ้าน

เช่นเดียวกับศาสนสถานบนเกาะบาหลี

กลายเป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวไปแล้ว

ศาสนสถานที่ตั้งอยู่บนโขดหินกลางทะเล
ปัจจุบันเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต้องห้ามพลาด
โดยเฉพาะการมาชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็น
ธนาลอดนั้นถือได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญ

ที่เดินทางมาที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วหลายร้อยปี
และเป็นโบราณสถานสำคัญของประเทศอินโดนีเซีย

จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งสำคัญไปแล้ว
แต่นั่นก็ส่งผลดีให้กับชาวบ้าน
ที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบบริเวณนี้ครับ

นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางผ่านร้านขายของเป็นจำนวนมาก
ตั้งแต่หมวกแว่นตาเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งรองเท้า
ไปจนถึงของที่ระลึกต่างรวมทั้งภาพวาด

แต่แทบทุกร้านจะมีรูปแบบการวาดที่คล้ายคลึงกัน
คือการสร้างจุดสีบนกระดาษ

เราลองให้เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่าโพคาดอท
ลงจุดสีให้เป็นสัญลักษณ์ของไทยรัฐทีวี
เขาเริ่มจากการใช้ดินสอร่างแบบ
ผสมสีและดูดใส่ในหลอดฉีดยา
ก่อนจะบรรจงลงไปทีละจุด

ก็กลายเป็นโลโก้ไทยรัฐทีวีที่สวยงาม
แต่สุดท้ายก็มาตั้งรกรากที่นี่
เพราะเห็นโอกาสที่งานศิลปะของเขา
จะสามารถขาย ได้ในหมู่นักท่อง เที่ยว Oke, chimney.

มักจะแต้มสีล งบนกระบอก ไม้ไผ่ Polkadot กับ socket อ่า
แต่การเปลี่ยนมาใช้กระดาษหรือผ้า
ก็มีจุดประสงค์เพราะว่ามันง่ายกว่า
ในการบรรจุ หีบห่อ ขายชาว ต่าง ชาติ Yeah, scared. I'm scared. Yeah.
ขอบัดล่ะนะครับ

สามารถบรรจุหีบห่อได้ง่าย เพียงแค่ม้วนหรือใส่พลาสติก ง่ายกว่างานศิลป
จากกระบอกไม้ไผ่ที่เขาเคยทำ
ก่อนหน้านี้ทางการอินโดนีเซียได้ออกมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลายด้าน
ทั้งการผ่อนปลนวีซ่าพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่
รวมทั้งพัฒนาทรัพยากรบุคคลรองรับการท่องเที่ยว
โนเวนดี้ มัคคลามผู้อำนวยการด้านการสื่อสารการตลาดระหว่างประเทศของกระทรวงการท่องเที่ยวอินโดนีเซีย
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
ทางการอินโดนีเซียมองเห็นโอกาสในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันมาก ที่สุด That's another thing.
เขาบอกว่าอาเซียนยังเป็นตลาดที่สำคัญ
คิดเป็นประมาณร้อยละสี่สิบของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
แต่ก็ไม่ใช่ประเทศอาเซียนทุกประเทศที่จะมาอินโดนีเซีย
แน่นอนว่าสิงคโปร์และมาเลเซียเข้ามาอินโดนีเซียเป็นอันดับที่หนึ่งและสอง
แต่นักท่องเที่ยวจากไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม หรือพม่าก็ยังเข้ามาไม่มาก
เราจึงทุ่มงบประมาณสนับสนุนการท่องเที่ยวมากถึงราวครึ่งหนึ่ง
ให้กับกลุ่มประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ล้านเจ็ดแสนคนใกล้เคียงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
ขณะที่ในปีนี้รัฐบาลอินโดนีเซียหวังว่า
จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังอินโดนีเซียทั่วประเทศ

และจะทำให้ได้ ยี่สิบ ล้านคนภายในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งแน่นอนว่าบาหลีก็คือจุดหมายปลายทางสำคัญ
ที่จะทำให้อินโดนีเซียบรรลุเป้าหมายนี้